ยาวแน่ กรณี

กันตายคือรมควันฆ่าตัวตาย ที่เป็นคนเนี่ยนะคะห้าศพด้วยกัน
และนอกจากนี้มีอีกหกชีวิตซึ่งเป็นสุนัขตายอยู่ในห้องเดียวกัน
นี่เป็นเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะพ่อของเฮียตีซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วหนึ่งครั้งโดยใช้พระสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์ไปด้วยเนี่ยนะคะ
ช่วงวันนั้นพ่อของเฮียตีบอกว่าใครทำลูกไปเข้าฝันพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะมาแก้แค้นแต่หลังจากนั้นนะคะ
พ่อของเฮียตีขอไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่เกิดเหตุอีกหนึ่งครั้ง
แต่ครั้งนี้นำคนทรงไปด้วยเป็นผู้หญิง
และในช่วงที่ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะคะ
คือครอบครัวนี้สูญเสียทั้งเฮียตีแล้วก็พี่สาวของเฮียตีด้วยเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าพี่สาววิญญาณนะพี่สาวของเฮียตีเนี่ย
มาเข้าร่างทรงวิญญาณนะวิญญาณมาเข้าร่างทรง
และบอกว่าช่วยเชิญดวงวิญญาณไปฟังพระสวดที่วัดหน่อย
ค่ะ ลักษณะเป็นแปลกเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะนายทงชัยแป้น
วงพ่อของเฮียตีพร้อมด้วยร่างทรงเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของครอบครัวเฮียตีทั้งห้าดวงวิญญาณ

เป็นการไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้งนะคะ
ซึ่งการเชิญดวงวิญญาณครั้งนี้บอกว่าจะเชิญออกจากบ้านไปอยู่ที่วัด
โดยหลังจากนางสาวสุทธิพรแป้นวงซึ่งเป็นพี่ของเฮียตีมาเข้าฝันบอกว่าอึดอัด
อยากให้พ่อมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้ง
บอกว่าอยากไปวัดแล้วเพราะว่าอยากไปฟังสวดเนี่ยนะคะ
พ่อก็เลยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ในระหว่างที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกมาภายนอกตัวบ้าน
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องนอนนะคะ
เชิญออกจากห้องนอนมาที่นอกตัวบ้านปรากฏจู่ค่ะ
น่องซึ่งเป็นแม่บ้าน มีลักษณะเหมือนวิญญาณมาเข้าร่าง
แล้วก็พยายามสื่อสารพยายามบอกกล่าวว่าตัวเองเนี่ยคือพี่สาวของเฮียตี
ส่วนร่างทรงที่ไปทำพิธีก็บอกว่ามีวิญญาณเข้าตัวเองเหมือนกัน
เข้าร่างตัวเองเหมือนกันบอกว่าเป็นวิญญาณของเฮียตี
แล้วก็บอกพ่อพ่อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเนี่ย
ร่างทรงจะสวมชุดขาวแบบนี้นะคะบอกว่าวิญญาณเฮียตีเข้าตัวเอง
แล้วก็กอดพ่อกอดที่ขาพ่อจับมือพ่อแบบนี้บอกพ่อช่วยผมด้วย
คือประเด็นนี้เราก็เข้าใจว่ามันเป็นของเรื่องของความเชื่อ
แต่ทีนี้เนี่ย ร่างของ ร่างทรงเนี่ยพยายามพูดพ่อช่วยผมด้วยแล้วบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ พ่อช่วยผมด้วยผมรักพ่อผมไม่ได้ฆ่าตัวตายพูดแบบนี้วนไปวนมาเนี่ยนะคะ

พ่อช่วยผมผมไม่ได้ฆ่าตัวตาย พ่อช่วยผมด้วยพ่อช่วยผมด้วยคือที่คือที่

Gede.

ผมรักพ่อผมรักพ่อผมรักพ่อ
ผมไม่ฆ่าตัวตาย ผมไม่ฆ่าตัวตายนะพ่อนะพ่อช่วยผมด้วย

เอาละลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอนะลูกนะพอก่อนพอก่อน

เดี๋ยวลุกไปไปเถอะ เอาไปเป็น
ก็พอจัดการได้

รักรักรักใครไม่รักเล่ารักหนูทุกคน
รักลูกทุกคนวกดีอิตหามกดีจะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะซึ่งจุดนี้นอกจากมีศพของเฮียตีแล้ว
ศพพี่สาวแล้วก็มีศพคุณแม่ด้วย ญาติญาติมาร่วมไว้
อะไรเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับพิธีชาปนกิจศพทั้งสองวัดนี้นะคะ

แต่พิธีชาปนกิจจะจัดพร้อมกันทั้งหมดเลย
ทั้งห้าศพวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ